พ่อแท้ทำร้ายร่างกายลูกชายของตัวเองค่ะ
ลูกเสือเลยนะคะเราไปคุยกับพ่อมาให้
เราไปคุยกับเด็กที่ถูกพ่อทำร้ายร่างกายมาให้

ใช่ค่ะคนก็สงสัยตามคลิปภาพก็จะมีเสียง

เขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนอื่นไม่ห้ามล่ะ
ให้พ่อทำร้ายร่างกายลูกแบบนี้ได้ยังไง
คือนอกจากจะเป็นห่วงเรื่องเด็กที่จะต้องเจ็บตัวแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับเด็ก
ไปคุยกับพ่อไปถึงบ้านเลยค่ะ

น้องก็ยอมรับว่าถูกพ่อตีรุนแรงจริง

แล้วน้องเขาบอกว่าสาเหตุก็คือ
เพราะว่าตัวน้องเองไปไถเงินเด็กรุ่นน้อง

ก็ตกลงกันว่า ถ้าไม่มาเล่นฟุตบอลด้วยกัน
จะต้องจ่ายเงินให้วันละห้าสิบบาท
ถ้าไม่มาเล่นฟุตบอลด้วยเนี่ย ใช่
พ่อก็เลยมารู้เรื่องว่าไปไถเงินเขา

พ่อก็มารู้ทีหลังแล้วพ่อก็ตีครับผมผิดครับแล้วทีนี้พ่อก็กลับมาจากโรงงานพ่อก็เหนื่อย พ่อก็เลยเครียดแล้วก็ตีครับ อืมบอกพ่อเหนื่อยเครียดแล้วก็ตี
แล้วก็เหมือนกับน้องเขาก็รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา

พ่อของน้องก็บอกว่าเป็นคนตีลูกจริงแหละ

มารู้ว่าลูกชายไปถ่ายเงินรุ่นน้อง
ซึ่งครอบครัวของรุ่นน้องคนนี้เขาก็ลำบากอยู่แล้ว
เพราะพ่อเขาเป็นผู้พิการทางสายตา

เยอะค่ะคุณให้เท่าไหร่ ลูกชายผมได้วันละสิบบาทอยู่ฮะ จริงๆอยู่ประถมเขามีข้าวกลางวันให้กินฟรี อ่าตอนเย็นก็ไปซ้อมฟุตบอลซ้อมฟุตบอล เวอร์ละ วันละสิบบาท เนี่ยพ่อของน้องคนนี้เขาบอกว่าให้ลูกวันละร้อย

มากที่รุนแรงกับลูกก็อยากจะขอโทษสังคม
ชั่ววูบหัวอกคนเป็นพ่อไม่มีใครไม่รักลูกหรอก อืม จะไปไถเอาตังค์ของตัวเล็กกว่ามันไม่ใช่ครับ

ผมไม่เคยตีเขาในที่จะไม่ทำผิด

แต่นี่เขาทำผิดผมก็ต้องสั่งสอน
ถามว่าผมขอโทษสังคมเหรอ?

ทั้งที่ผมสอนลูกผม
ว่าเรื่องนี้มันสมควรไหม
แล้วให้ผมขอโทษสังคมเหรอ?
ทั้งสังคมไม่ได้มาไอ้นี่ผมเลย
ไม่รู้ต้นหายไปเหตุมายังไง
คือผมเข้าใจความรู้สึกของพ่อนะ
คือพ่อก็อยากจะลงโทษลูก

ไม่ใช่ทำร้ายร่างกายลูกแบบนี้นะ

ไถเงินเด็กรุ่นน้องอันนี้มันไม่ถูกแน่
ใช่ แต่ก็ไปลงโทษแบบนี้แล้วโอ้โหต่อหน้าต่อตาคนเยอะแยะอย่างเงี้ย

ใช่แล้วคือมันหนักถึงขั้นที่น้องเขาบอกเลือดกำเดาไหลเลยอะ
แล้วความรู้สึกแบบนี้มันฝังใจเด็กไปแบบจนโตเลยนะ

นะคะล่าสุดในกองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง

ก็ต้องคุยทั้งกับพ่อแล้วก็กับลูกด้วย
ก็ต้องฟื้นฟูเยียวยาเรื่องของจิตใจ